ต้องนึกถึงสาวคนนี้เลยกำลังมาแรงแซงโค้ง

คือต้องบอกว่าแต้วเนี่ยนะเป็นรุ่นเดียวกับดิฉันเลย

เพราะว่าดิฉันเคยเห็นเขาตั้งแต่เด็กคุณ

อย่าเรียกว่าเป็นเพื่อนเลยดีกว่านะคะคุณค่ะ

แต่ว่าต้องบอกว่าหลังจากช่วงหลังเนี่ย

ความสวยเธอก็เจิดจรัสขึ้นเรื่อย
โดยเฉพาะดูแบบเซ็กซี่ขึ้นมานะ
หรือว่าเป็นเพราะว่าโตขึ้นก็ไม่รู้นะคะ
และลุคที่เราพาคุณผู้ชมไปดูเนี่ยแหละ

เราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวแต้วด้วยนะคะ

เราก็ไม่พูดถึงไม่ได้จริงคุณ

มากเพราะว่าเธอเลือกสวมใส่เดรสยาว

เขาบอกว่าเป็นพญางู
คือชุดนี้เป็นเรสเข้ารูป
แล้วก็แบบเซ็กซี่เล็กด้วยกระโปรงผ่าหน้า
และด้านหลังเว้าหลังคว้าลึกลงไปเลยค่ะคุณค่ะ
แล้วก็จะมีเครปฟูฟ่องช่วงกระโปรง
เพิ่มความสง่างามให้กับตัวเธอด้วยนะคะ
ทั้งงานหน้างานผมต้องบอกว่าโอ้ยสวยลง

สมกับการเป็นนักแสดงไทยที่เป็นตัวแทนไป
ร่วมงานระดับนานาชาติจริงนะคุณค่ะ

บรรดาเหล่าแฟนคลับเอ่ยเหล่าฟอลลอเวอร์เอ่ย

ในความสวยครั้งนี้ของเธอมากเลย
ต้องบอกว่าลุคนี้เธอสวยเป๊ะมากแบบ

เราเห็นผ่านยังเห็นถึงความสง่าความมีออร่าเลย
ถูกต้องแล้วโอ้โหดูเหมือนแบบนางพญางูจริงอะเนาะ
ใช่เพราะว่าเธอเลือกชุดแล้วก็การแต่งหน้าทำผม
คือผมน้อยแต่ชุดเยอะมันเลยดูพอดี
ถูกต้องแล้วรวมโดยเฉพาะฝีไม้ลายมือทางการแสดงของเธอนี่

ถึงขั้นไปกวาดรางวัลระดับนานาชาติมาได้เนี่ย

ใช่แล้วค่ะเราก็ได้เห็นพัฒนาการของเธอมาเรื่อยจนถึงวันนี้นะ